การพนันเล่นไพ่ผิดกฎหมายไหม

ผิดถ้าเอาตังค์กัน

จะมีสักกี่วงที่ไม่เอาตังค์กัน

ชาวบ้านตั้งวงเล่นไพ่ป๊อกเล่นกันสี่ห้าคน
แล้วมีคนนึงเนี่ยลุกขึ้นแล้วบอกว่า

คือเรื่องเป็นยังไงไม่รู้
แต่ว่ามีการทะเลาะกันถึงขั้นมีการแทงกัน

เขาบอกว่าโกงป๊อกเด้งสามบาท

เหตุเกิดตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
นายสมศักดิ์โอธารำอายุสามสิบปีครับ
ชาวบ้านบ้านบัวครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ได้รับบาดเจ็บครับถูกเพื่อนบ้านเนี่ย
แทงที่ราวนมซ้ายอาการสาหัส
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

หลังเกิดเหตุนะครับมือแทงก็หลบหนีไป

ให้ไปรับตัวนายกัญญาโสนาคาอายุสามสิบหกปี
เป็นคนก่อเหตุที่ติดต่อมาว่าจะเข้ามอบตัว
อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้การเบื้องต้นบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยไปเล่นไพ่กับเพื่อนครับ
แล้วก็คนเจ็บด้วยที่บ้านของเพื่อน
ตั้งวงกัน สี่ห้า คนพอเล่นไปสักพัก
เริ่มเสียเสียจนหมดตัวเขาบอกแบบนั้นก็เลยขอเลิก
นะฮะแล้วก็ลุกออกจากวงไปนอนเล่นที่
บ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กัน

คนเจ็บก็เดินมาหาแล้วก็ยกขวดเบียร์มาตีหัว
เขาก็เลยคว้าเหล็กแหลมที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ย

หลังก่อเหตุก็หนีไปซ่อนตัวที่บ้านญาติ
แล้วก็มาคิดได้ก็เลยกลับมาหาแม่
บอกแม่แม่ อยากจะมอบตัว

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าเล่นเสียก็เลยเลิก
ซึ่งในวงไพ่เขาไม่ทำกันนะฮะ
แต่จากการไปสอบถามคนในวงไพ่เล่าแบบนี้นะฮะ
บอกว่าปมจริงนะครับคุณนักข่าว

แต่นายกัญญาเนี่ยโกงเสียแล้วไม่ยอมจ่ายนะครับ
คือ เรื่องแบบนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย นัดกันเป็นนัดกันมาเล่นไพ่ป๊อกเด้งนะฮะ
เล่นแบบเขาบอกว่าวงแบบบ้าน
จานละสองบาทสามบาทแต่ไม่ได้ครับ
บาทสองบาท เอาตังกัน ก็เป็นเงินเป็นทอง
ก็เป็นเงินเป็นทอง อันนี้ผิดกฎหมายนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอเล่นไปสักพักในกัญญาเล่นเสีย
แล้วไม่ยอมจ่ายก็เลยลุกหนีไปเลยครับ
นายสมศักดิ์ไม่พอใจก็เลยถือขวดเบียร์เนี่ย
ตามไปตีหัวในกัญญาแล้วก็ชกต่อยกันชุลมุน

สุดท้ายนายสมศักดิ์ถูกแทงแล้วนายกัญญาก็หนีไป
เรื่องต้นนะครับตำรวจคุมตัวในกัญญานะครับ
ไปโรงพักนะครับเพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปครับ